ส่วนความคืบหน้าการค้นหาน้องมาวินครับคุณผู้ชม
ที่ตกเจ็ดสกีในเขื่อนศรีนคริน
เจอยังเนี่ย ยังไม่พบครับพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตฮะ
แต่ว่าคุณแม่ก็ไม่ย่อท้อนะ
ไปติดต่อหมอบีครับทูตสื่อวิญญาณให้มาช่วยหน่อย
แม่เก๋ครับหรือว่านางสาวเก๋สราเฟื้องฟูแม่ของน้องมาลวิน

อยากจะให้หมอบีติดต่อมาหน่อย

ใครสามารถติดต่อหมอบีทูตสื่อวิญญาณได้บ้างคะ

อยากให้หมอบีมาช่วยสื่อกับวิญญาณ
ลูกชายก็คือน้องมาวินทีค่ะ

พยายามค้นหาร่างน้องมาวินอย่างต่อเนื่อง

คาดว่าร่างของน้องมาวินอาจจะไป

ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำเนี่ย

หลังผ่านไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบหก ชั่วโมง

ซึ่งหากจมน้ำในระดับระดับความลึกไม่เกิน
เมตรเดี๋ยวร่างจะลอยขึ้นมา

แต่ถ้าเป็นน้ำลึกห้าสิบเมตรลงไปเนี่ยนะ

แต่กรณีของน้องมาวินเนี่ยคุณผู้ชม

ก็ไม่แน่ใจว่าร่างของน้องมาวิน

หรือว่าพุ่มไม้ใต้น้ำเช่นพวกกอไผ่

ทราบว่า น้องเขาคาดกระเป๋าสะพายอยู่ด้วย
ทำให้ร่างไม่สามารถจะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำได้
ยิ่งนานวันเข้านะร่างกายมันจะกลมกลืนกับธรรมชาติใต้น้ำ
บางทีมันอาจจะแยกไม่ออกว่าเป็นร่างมนุษย์หรือไม่ครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยวิธีการค้นหาที่ดีที่สุดคือ
ต้องใช้โดรนลงไปค้นหาใต้น้ำ แล้วไป คุ้ยคุ้ยเขี่ย อื ม
แล้วก็เป่าตะกอนที่อาจจะปกคลุมร่างของน้องอยู่
รวมทั้งการใช้โดรนค้นหาสิ่งที่ผิดปกติทุกอย่างที่สงสัยเนี่ย
ค้นให้มันละเอียดเลยถ้าพบเจอร่างจึงจะค่อยใช้ใช้นักประดาน้ำ

ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บอกว่าจุดนี้
เคยมีคนตกน้ำมาแล้วหลายคนครับ

บางรายนี่โอ้โหรอสิบห้าวันนะพี่เบิร์

ร่างถึงจะลอยขึ้นมาเพราะว่าใต้น้ำอุณหภูมิมันเย็นเชียบเลยนะ
เย็นจัดเลยบางคนจมลงไปแล้ว

สอดคล้องกับประสบการณ์ตรงของชายหนุ่มคนหนึ่ง
เมื่อครั้งที่ญาติของเขาไปจมในเขื่อนศรีนครินทร์เมื่อปี ห้าเก้า

หลังเกิดเหตุเนี่ย ครอบครัวเขา

ครอบครัวของคุณแจ็คระดมค้นหาอยู่สิบวัน
ทางวิทยาศาสตร์ก็แล้ว ไสยศาสตร์ก็แล้ว อืม

เขาก็ได้ส่งกำลังใจให้ทางคุณแม่ของน้องมาวิ น Yang

ที่พยายามค้นหาร่างของน้องมาวินเนี่ย
ขอเถอะนะให้พบเจอร่างน้องมาวินโดยเร็วที่สุดครับ
โอ้โห เอาใจช่วยจริงๆฮะ เจตสกี แล้ว จมหายไป ในเขื่อนศรีนครินทร์นะครับที่ อืม